ทุกผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวที่สืบเนื่องต่อจากคดีของน้องชมพู่
ที่อยู่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ข้อหาก็แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับทนายตั้มนะฮะ
หลังจากประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่
คือเบื้องต้นให้ข้อมูลบอกว่าเนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน
แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าผิดใจอะไรกัน
แต่ทีนี้มันมีข่าวว่าเป็นข่าวลือนะทนายตั้มบอกมีคนสร้างกระแสข่าวลือบอกว่า
ทนายตั้มถอนตัวเพราะเรื่องเงินทำคดี ทนายตั้มบอกขอยืนยันว่า
ในการทำคดีที่ช่วยลุงพลเนี่ยไม่ได้รับเงินสักบาททำให้ด้วยใจล้วน
แต่วันนี้เนี่ยขอใช้เวลาของตัวเองไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่าและขอให้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยโชคดีทนายตั้มวันนี้ถึงขั้นโพสต์คลิปแล้วก็โชว์บัญชีเงินฝาก
ของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมเลยนะฮะ ค่ะ
ให้ดูทุกหน้าของบัญชีเลยนะครับโชว์ตัวเลขชัดบอกไม่มียอดเงินสิบล้านบาท
ที่เขาหาว่าทนายตั้มเนี่ยได้จากลุงพลสิบล้านไม่มีเลย
แล้วก็ย้ำชัดว่ารับทำคดีลุงพลไม่เคยคาดหวังเงินทองช่วยด้วยใจ
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าเงียบมานานแล้วต้องขอออกมาปกป้องเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีของตัวเองบ้าง
แล้วขอให้แฟนคลับลุงพลเข้าใจใหม่ด้วยว่าตัวเองเนี่ยแค่เลิกทำคดี
แต่ไม่ได้เป็นศัตรูกับลุงพลนี่ประมาณอย่างนี้นะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ทนายตั้มนะครับ ตัดสินใจยุติการทำคดีให้ลุงพลเนี่ย
ในคอมเมนต์ต่างที่ทนายตั้มเขาได้โพสต์นะมีคนเข้ามาให้กำลังใจก็เยอะ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นก็มากหนึ่งในนั้นที่มาให้กำลังใจก็คือพี่อุ๊บวิริยะอ่า
ตคนเคยรักของลุงพลเหมือนกันนะแล้วก็ถอนตัวออกมาแล้ว
บอกขอเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มด้วย ทนายตั้มเองก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับ
บอกว่าตลอดปีที่ผ่านมาถูกสังคมประนามในสิ่งที่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกรู้สา แต่เมื่อเลือกเดินไปกับลูกความแล้ว
ก็ไม่ได้สนใจกระแสอะไรทั้งสิ้นสุดท้ายมันก็ฝืนต่อไม่ไหว
เลยต้องจบแบบนี้ขออภัยหลายคนที่ทำให้ผิดหวัง
รวมถึงขอโทษที่ไม่เชื่อเพื่อนที่เตือนตั้งแต่แรก ค่ะ
ทนายตั้มเนี่ยเหมือนกับจะยอมรับว่าตัดสินใจผิดหรือยังไรที่ก้าวเข้าไปช่วยลุงพล
ในการช่วยเหลือด้านคดีความแต่ตอนนี้ก็คือตัดสินใจถอนตัวแล้วนะครับ
ทั้งทีมด้วยนะฮะไม่ใช่ทนายตั้มคนเดียวนะครับทีมทนายความด้วยนะฮะทนายรัชพลสุริสาครด้วยนะครับ
ถอนตัวหมดนะฮะลุงพลก็ต้องไปหาทนายใหม่นะในการสู้คดีเรื่องของคดีน้องชมพู่
ล่าสุดวันนี้ทนายตั้มโพสต์นะครับทุกผู้ชมครับโพสต์อีกนะครับเป็นภาพถ่ายคู่กับภรรยาของทนายตั้ม
แล้วมีข้อความบอกว่าหลังจากได้พูดคุยกับลุงพลในรายการของพี่หนุ่มกัญชัย ทำให้รู้เลยว่า
ผมเนี่ยตัดสินใจไม่ผิดที่ถอนตัวจากการทำคดีขอโทษเพื่อนฝูงและครอบครัวที่ดื้อ
โดนด่ามาเป็นปีผมไม่หนักแน่นตรงไหนส่วนลุงพล ที่คุยกับพี่หนุ่ม
กัญชัยในรายการ แล้วบอกว่าทนายตั้มเนี่ยใครเป็นทนายให้ผม
เนี่ยต้องหนักแน่นไม่ใช่ไปฟังคนอื่นอะไรประมาณอย่างเนี้ยแล้ว
ยังบอกด้วยว่าที่เคยมีการพูดว่าของฟรีไม่มีในโลกเนี่ย
ที่เคยพูดออกไปไม่ได้หมายถึงพูดกับทนายตั้ม เดี๋ยวทนายตั้ม
จะเข้าใจผิด พอรู้ข่าวเรื่องทนายตั้มถอนตัวก็พยายามโทรหา
ทนายตั้มแล้วแต่ทนายตั้มไม่รับโทรศัพท์เลยนี่ลุงพลเขาบอกว่าอย่าง
บอกกำลังเดินทางกลับบ้านกอก แวะชมสวนดอกไม้ บอกธรรมชาติ

สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ และช่องมนโอมนะครับ
ก็หลังจากที่เราเดินทางไปดูงานนะครับ ที่โรงงาน ที่ผลิตสินค้านะครับ ผ่านมา
วันนี้นะครับ เราก็เดินทาง กลับกกอกนะครับ ระหว่างทางเราก็ ต้องหยุดพักนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ได้ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า มาตลอดนะครับ

อยู่รอบตัวเรานะครับ

แล้วก็นัยยะนะครับ ทำให้เราเห็นนะครับว่า

ส่วนทนายเดชานะครับทนายเดชากิติวิทยานันท์
วันนี้วิเคราะห์การถอนตัวของทนายตั้

การถอนตัวเนี่ยต้องแจ้งลูกความทราบล่วงหน้าประมาณอย่างนั้น
เรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันก็ซื้อได้ไม่
แล้วต้องไปถอนเงียบๆไม่ใช่มาแถลงข่าวกัน
มีโฆษกโฆษกมาประกาศถอนทนายแล้วเราเห็นไม่ตรงกัน
ทำได้ไม่ได้ครับ นะแล้วลูกความเสียหายไม่อย่างลุงพล
เสียหายนะครับอายเขาสิครับ
คือการกระทำแบบนี้มันก็หมิ่นเหม่ว่าจะผิดมัญญาทนายความหรือไม่
เพราะมันเท่ากับเป็นการประจานลูกความเลยอะ
หลายคนก็บอกว่าการถอนทนายมันต้องบอกกันล่วงหน้าไหม
ใช่มันต้องบอกกันล่วงหน้านะครับนี่ลุงแกบอกแกไม่ทราบเลยนะครับ
นะฮะก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับ
ตอนที่ตามข่าวเรื่องของคดีน้องชมพู่มาตลอด
โนบิตะนะครับ พี่อุ๊บวิริยะนี่นะครับ วันนี้หมอปลาก็ออกมาพูดถึงการที่ทนายตั้ม
เดินออกมาจากทางลุงพลเนี่ยบอกว่าเพราะถูกคนข้างกายลุงพลเนี่ยเล่นงานนะอ่า

ผมมีความเห็นว่าก็เคารพการตัดสินใจของทนายตั้ม
แต่ผมเชื่อว่าทนายตั้มก็คงจะเจออะไร ต่อมีอะไร
แต่ทนายตั้มด้วยความเป็นลูกผู้ชายแกไม่ค่อยจะพูด
ไม่ค่อยจะพูดแต่ผมเข้าใจหัวอกทนายตั้มเลยนะ
หัวอกทนายตั้มก็เหมือนวันที่เขาระแวงตัวผมอะ

คือยอมรับว่าคดีนี้เป็นคดีที่นายตั้มเนี่ยโดนเยอะนะ
โดนกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ
แต่ทนายตั้มเลือกที่จะยืนมาปกป้องเขา
เห็นไหมว่าทนายตั้มปกป้องทุกอย่างแม้กระทั่งวันที่มีการออกหมายจับ
ผมถามว่าวันนั้นน่ะ ไม่รู้ดิ

แต่ทนายตั้มเลือกที่จะมาปกป้องเขาโดยไม่สนกระแสสังคมเลย
ว่าสังคมคิดเห็นกันอย่างไร
พอมาวันหนึ่งเนี่ยมันมีคนข้างกายเขาเนี่ย
พยายามพูดข้อมูล ที่ ไม่แฟร์กับทนายตั้ม
ส่วนตัวของครอบครัวเขาเนี่ยไม่เคยออกมาปกป้องทนายตั้มเลย
นั่นเท่ากับว่าอย่างหมอปลาเนี่ย
เคยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือลุงพลตั้งแต่ตอนเกิดคดีใหม่นะฮะ

แล้วธันวาคมหกสามก็ประกาศถอนตัว
ก็ใกล้ชิดกับลุงพลอยู่ประมาณห้าเดือนนะ
พี่อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองนะครับ
กันยายนหกสามนะครับที่เข้ามาได้เจอได้เจอกัน
แล้วพฤศจิกายนหกสามประกาศถอนตัว
รู้จักกันอยู่สามเดือนตอนที่แนบแน่น
ทนายตั้มนี่เริ่มเข้ามาช่วยเหลือทางคดีกับลุงพลเนี่ย

แล้วยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกสี่ประกาศถอนตัว

ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเราคุยกับทนายตั้ม
ทนายตั้มได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับ
การถอนตัวช่วยเหลือลุงพลเรื่องคดีความ

เราก็ถาม ล่าสุดลุงพลว่ายังไงลองฟังนะฮะ ลุงไม่รู้นะพี่เขี้ยว ลุงลุงลุงลุงยังไม่รู้ว่ามันสาเหตุที่
แท้จริงมันคืออะไรลุงก็ยังสงสัยเลย
อยู่ทนายเพิ่งจะไป ลงมาหาลุงเมื่อ
ที่ยี่สิบสองยี่สามอะแล้วมาอยู่กับเอวแล้วไปขอ
ถอนตัวพี่รัชพลอะแกซ่อนไว้แกลบทิ้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ทนายตั้มพูดอะ
แบบโอ้โหแบบใส่ลมเต็มที่เลยลุงก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไง
ก็เหมือนกับค่าจ้างเหมือนกัน ใช่ไหมค่าจ้างทนายอะ ลุงก็บอกผ่านพี่รั อืม

ทนายตั้มมองว่าเราไม่ปกป้องหรือเราไม่ออกตัวแทน
ใช่ไหมคะ จะให้ปกป้องเรื่องอะไรครับก็ทนายตั้มเป็นทนายอะว่า
ว่าให้ลูกความว่าคดีให้ลูกความอะไรให้ลุงไปปกป้องอะไร
จากไหนอะ คือตัวตัวลุงเองเนี่ยไม่
ไม่รู้ว่าทนายตั้มท่านถอนตัวเพราะเรื่องอะไร ค่ะ
ผมให้ความเคารพกับทีมงานทนายทุกคนที่มาทำคดีให้ผม

ไม่ว่าทนายท่านใดจะเข้ามาทำคดีให้ผมผมเคารพเสมอในการทำงานของทนายผมไม่เคยไปก้าวไก่ อ้าวนี่ความเคลื่อนไหววันนี้นะฮะ ที่ลุงพล ค่ะ
เรียกพี่เคี่ยวนี่คุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราเอง ครับใช่ค่ะที่คุยกับลุงพลนะคะคุณผู้ชมคะเรา